ไปต่ออีกนิดนึงไหม เรื่องอะไรอีกอะ
ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องกระสือ
คุณผมกลัวนะคุณเล่าเรื่องนี้ เออ
คือนี่นี่นี่ให้ดูภาพเลย
เขาบอกว่ายุคนี้สมัยนี้มือถือ

ยายายานี่คือหลอดไฟสีแดงชัวร์ที่ฉันรู้

คุณเห็นตาป่ะมีตาแล้วก็มีปากแล้วก็มีไส้
ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นกระสือแก่
ผมสีดอกเหลาขาวเทา

ขอภาพที่มันมี มีร่างมาเลยค่ะ
นี่เห็นหรือยังเป็นผม
เป็นผมอุ้ยผมก้าวแล้วแบบสวอนปลายสวอนเหมือนคุณขวัญเลยอะ

เดี๋ยวพูดเดี๋ยวถ้าพูดอย่างนี้นี่ตีแล้วนะ
ใครไปวาดอะแล้วคือไส้ที่คุณวาดเนี่ย

แต่ว่าสีแดงเขากินพื้นที่กว้างกว่ามากเลยนะ
อันนั้นคือลำแสงที่มันเปล่งมาจากความวาบวาบ
คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเราพยายามร่างให้ดูก่อนว่าชาวบ้านเขาเห็นเป็นรูปลักษณ์แบบนี้

เพราะอะไรคุณผู้ชมเกิดไม่ร่างเลยอะ

แต่พอร่างรับปุ๊บเออ เป็นแบบนี้จริงด้วยเออใช่

มันเกิดขึ้นที่อำเภอโพตรุที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นนี่เขาหวาดภาวะทั้งตำบลแล้ว
เราไปคุยกับแม่ลูกอ่อนคุณวีนา
คุณวีนาเนี่ยนะเพิ่งจะคลอดลูก

พักที่โรงพยาบาลสามวันปกติถูกไหม

ทีนี้ตอนพากลับบ้านผู้หญิง
หลังจากคลอดคือมันก็จะมีพวกน้ำคาวปลาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะต้องใส่ผ้าอนามัยไว้
ตัวคุณวีนาเนี่ยนะทิ้งผ้าอนามัยที่มันเปื้อนพวกเลือดพวกน้ำขาวปลา
เอาไว้ในถังขยะหน้าบ้าน แล้วคุณคิดดูสิ ตอนคืนแรกที่กลับมาบ้านนะ
ตีสองกำลังจะไปเข้าห้องน้ำวาบวาบ
นี่นี่แสงวาบมาตรงหน้าต่างตรงนี้เลย
เปิดม่านออกดูอุ้ยเห็นเป็นดวงไฟลอยไปลอยมา
เพ่งดูเฮ้ยนี่มันคนแก่ผู้หญิงผมขาว
แล้วก็ลอยลับตาไปเลยค่ะ
เขาก็จะมาแบบเขาก็จะเล่าให้ฟังประมาณว่า
พวกผีพวกนี้เขาชอบแบบของเน่าของเสียอะไรอย่างนี้

เขาก็จะมาวนอะไรอยู่แถวนี้ค่ะ
เพื่อที่จะมากินพวกน้ำข้าวปลาพวกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างหนูก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวกลัวมากขนลุกด้วย พวกลกพวกอะไรเงี้ย อุ้ยคุณวีนาบอกว่าเล่า
ไปก็ขนลุกไปค่ะ ทีนี้พาไปดูคุณยายอีกคนนึงคุณยายช่วย คุณยายช่วยเล่าให้ฟังค่ะ คุณยายช่วยนี่เป็นคนนะ แล้วบอกว่าคืนนั้นน่ะ หลานสาวตะโกนเลย โอ๊ย
ไปลอยมาหน้าบ้านกระสือไหมกระสือไหมชาวบ้านเขาได้ยินเขารีบถ่ายรูปแต่ว่าแม่ถ่ายไม่ทันก็หนีไปก่อนแต่มีอยู่คนนึงถ่ายเอาไว้ได้ทันก็คือภาพที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดูนั่นแหละ
ยายก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเกิดมานะแปดสิบกว่าปีเนี่ยยายก็เพิ่งมาเห็นอันนี้เนี่ยละจ้า
ถามคุณตาบ้างคุณตาวิเชียนค่ะเป็นเจ้าของเล้าหมู
ตาเนี่ยเคยเจอกระสือนะคุณคิงคุณขวัญ
เป็นกระสือแก่ผมขาวสลับดำอะ
ยังไงอะตาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นน่ะเหรอ
ก็เจอตอนตีหนึ่งตีสองโอ้เสียงหมามันเห่าลั่นเลย
แล้วพวกหมูเป็ดไก่ร้องระงมเลย

แต่พอย่องไปดูเฮ้ยกระสืออยู่ตรงหน้าตา
ห่างไม่ถึงเมตรแล้วแยกเขี้ยวใส่ตาด้วย
ตาเอายังไงล่ะคว้าเสียมได้ก็ไล่ตี
แต่กระสือมันลอยได้ไงโอ้โหลอยหายไปในความมืด
นี่อะไรหน้าจอนี่คือพื้นที่ที่เจอกระสือใช่ไหมคะ
กระสือออกล่าเหยื่อโอ้โหเพียบเลย
กระสือตัวนี้มันคงจะวนเวียนอยู่ในตำบลคุ้งน้ำ
แถวนี้นั่นแหละเล่าแล้วขนลุกคุณตา

อ่านคอมเมนต์ไปด้วยคุณประหยัดดูไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืนแน่เลย
เรื่องรถเทสล่าที่มันล่าท้าผีแล้วจับเซ็นเซอร์ได้

คุณประหยัดบอกว่าให้ดิฉันขับรถไปแล้วก็ไปดูซิ
ว่ารถจริงฉันจับเซ็นเซอร์อะไรได้หรือเปล่า

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านนี้แหละที่พบกระสือเนี่ย
ชาวบ้านเขาอยู่กันแบบหวาดภาวะคุณเอ้ยไปตอนกลางค่ำกลางคืน
ทำไงนักข่าวเขาเขียนว่าอะไรคุณคุณอ่านซิ
เนี่ยปิดบ้านแล้วห้ามอะไรนะห้ามเปิดทุกกรณีใช่ไหม
ห้ามเรียกทุกกรณี ลูก หลับต้องการนอนขอบคุณ ที่เข้าใจ เออลูก หลับอ๋ออ๋อ
อันนี้บ้านคุณวีนาลูกเล็กเพิ่งเกิดด้วยหรือเปล่า
แล้วคือเขาก็คงกลัวด้วยหรือเปล่าเกิดใครก็ไม่รู้มาเรียก
มาก๊อกอยู่หน้าประตู ใช่ เปิดกลางคืนเกิดไปเจออะไรเข้าแปลก
ตรายอีกเนอะ นี่เขาไม่กล้าออกมาข้างนอกบ้านเลยนะ
จะมาวางไซแบบดักปงดักปลาจะมาส่องกบกันไม่กล้าออกมาเลย
ช่วงนี้เนี่ยพอฟ้ามืดปุ๊บเนี่ยก็ปิดประตูเข้าบ้านเลย
แต่เขาก็จะมีความเชื่อนะถ้าเกิดคนที่อะไรนะ
คลอดถ้าเกิดตากผ้าอ้อมไว้ตอนโพเพใช่ไหม
กระสือมันไปกินเลือดมากินอะไรมามันจะมาเช็ดปาก
แล้วก็ผ้าอ้อมเปื้อนเลือดอะ เนี่ยถ้ารู้ดีขนาดนี้
เดี๋ยวดิฉันจะส่งคุณน้ำแข็งเนี่ยไปลงพื้นที่แล้วก็ไปตามล่าหากระสือกันหน่อยก็แล้ว

ไม่ใช่ บอกให้รู้ว่าอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อค่ะคุณผู้ชมย้ำนะ มัน
เช็ดปากได้ยังไงก็มีแต่ไส้แล้วเอามือที่ไหนจับชายผ้าถุงมาเช็ด

ก็มันก็คงเอาปากเช็ดละมั้งไม่เคยเป็นกระสือด้วยไงจุดนี้